การกลับมาครั้งนี้โดยที่คุณแพทองทานก็ยืนยันว่าคุณพ่อก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมใช่ไหม
เส้นทางต่างรับจากสนามบินไปสารเข้าเรือนจำต่างเนี่ย
คุณจตุพรไม่เชื่อว่าคุณทักษิณจะกลับมาแล้วจะยอมติดคุกอย่างนี้หรอ?
ไม่ใช่คือณขนาดนี้เนี่ย
กระบวนการยุติธรรมเนี่ย ในโทษจำคุกเนี่ยนะครับ
ที่คดีไม่มีอายุความคือภายหลังเขายึดอำนาจเนี่ยนะครับ

ถูกต้องเขาไปเขาไปทำกฎหมายสมัย ครับ
เดิมเนี่ยนะครับคดีมีอายุความเช่นคดีที่รัชดาเนี่ยโทษสองปี นะครับ ครับ

เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ดักเลยนะครับ
ทำกฎหมายใหม่ว่าคดีทุจริตไม่มีอายุความ
โทษจำคุกสิบปีจึงไม่มีอายุความ

มาถึงเนี่ยนะครับก็ไปรับหมายจากศาล
หรือจะไปเรือนจำเลยก็ได้

มันจะมีคดีเหลืออีกคดีที่คาในชั้นศาลอยู่

ผมเองก็เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องของการสู้คดีเวลานี้
คดีถึงที่สุดแล้วมารับโทษ

เช่นพอเข้าคุกแน่นอนที่สุด

ตามพระราชกฤษฎีกาก็ต้องดูว่าเข้าข่ายหรือไม่
ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม
โดยปกติที่ผมแลเห็นว่าไม่ใช่อายุเจ็ดสิบสี่แล้วเนี่ย

ผมไปเจอผู้อำนวยการรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง
ซึ่งไปช่วยกรณีนายกทักษิณนี่แหละ
ตอนที่คุณจตุพรอยู่ในนั้น อยู่ในในเรือนจำ ถูกต้องนะครับ
ผมได้ยินชื่อผมก็อ้าวชื่อนี้ผมได้ยิน
ผมถามว่าท่านอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่า
คุณนายกทักษิณอายุเจ็ดสิบสี่ อ่าใช่ครับ
ต้องคำพิพากษาหกปี
ก็อยู่ในเรือนจำไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน
เพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับจะรับโทษหนึ่งในสาม
เพียงแต่ว่าไม่ว่าเรื่องการไปคุมขังที่บ้าน
หรือว่าจะไปขังที่โรงพยาบาล

ไม่มีนะครับก็คือหมายความบางคนออกแบบว่า
ป่วยเพื่อมาโรงพยาบาลราชธรรม ครับ
หาโรคที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีปัญญารักษา

ถูกต้องและถ้าไปโรงพยาบาลไม่ต้องการอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
ก็หาโรคอีกที่โรงพยาบาลตำรวจรักษาไม่ได้
และโรงพยาบาลไหนรักษาได้ก็เฉพาะเลย

แต่ว่าปัญหาก็คือว่า คนอื่นอาจจะทำได้

เพราะท่านเป็นบุคคลสาธารณะ
เป็นที่จับตามอง เกิดเขาเจ็บจริงป่วยจริงก็
มีโรคจริงก็ต้องมีการพิสูจน์กันก็ขนาดผมตอนป่วยติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับแพทย์ของโรงพยาบาลราชธรรมเนี่ยนะครับต้องเอาผลเลือดไปตรวจเนี่ยนะครับตรวจผลเนี่ยโดยไม่บอกว่าเป็นเลือดของผมหนึ่งโรงพยาบาลที่เป็นของคุณหมอเหรียญทองครับนะครับซึ่งหมายโชคไม่กล้าไปซึ่งผิดพลาดน้อยมากแล้วอีกโรงพยาบาลหนึ่งมาเทียบตอนนั้นเนี่ยนะครับผม

ว่าการที่คุณทักษิณเดินทางกลับมาแล้วต้องมารับโทษและอยู่ในกระบวนการต่างๆโดยเฉพาะเข้าไปในเรือนจำเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนักที่ว่าจะออกมาแล้วจะได้ไปอยู่กับลูกกับหลานอะไรอย่างนั้น หลังหลัง จากนั้นตอนเข้าอะไรก็ดีหมดนะก่อนตอนก่อนเข้า หลังจากเข้า อยู่ในคุกแล้ว เรื่องง่ายที่สุดที่อยู่ข้างนอกกลายเป็นเรื่องที่ยากมากที่สุดนะ เพราะนี่นะครับพอไปติดอยู่ข้างในแล้วเนี่ยมันคนละอย่างมันเข้าไปอยู่ในสุสานคนเป็นแล้วนะ มันต้องเหมือนคครับ นที่
คือถ้าไม่สามารถปล่อยวางได้นี่นะครับเช่นตั้งความหวังว่าจะติดคุกกี่วัน ในภาษาคุกเขาว่าบางคนเนี่ยรู้วันที่จะปล่อยแล้วไม่ได้ปล่อยภาษาคุกเรียกว่ารั่วเลยนะ รั่วก็คือ หมายความว่าหลุดโลกครองสติไม่ได้ รั่วเลย รั่วแบบเป็นไงคือมันมันหมดหวังมันผิดหวังมัน ไม่ว่าคุณจะมีตำแหน่งใหญ่ขนาดไหนผมเห็นคนรั่วมามากในคุก
ว่านายกทักษิณเนี่ยในวันท้ายๆเนี่ย ข่าวดีมาทุกวันเนี่ย วันสุดท้ายท่านอาจจะไม่กลับมาเหมือนกับทุกครั้งก็ได้ แต่ทั้งหมดก็วาดหวังว่าท่านจะได้กลับมานะผมก็อยาก เห็นตัวเป็นๆท่านในประเทศไทยเหมือนกัน ครับ อ่า ครับ อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทย